หมูกรอบหมูแดงสีวัดเชิญชิมหมูกรอบที่เนี่ย
สูตรเด็ดของเขาคือกรอบนาน เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง และไม่ใช่แค่หมูกรอบอย่างเดียวนะที่ว่าอร่อยแล้ว
น้ำราดของเขาก็อร่อยเด็ดเข้มข้นไม่แพ้กันเพราะว่าเขาใช้ส่วนผสมถึงสิบกว่าอย่างเลยนะคะ
เทคนิคการขายของเขาเทคนิคการทำหมูกรอบและน้ำราดของเขาจะเด็ดขนาดไหน
เพราะอยากรู้แล้วว่าทำไมถึงขายดิบขายดีขนาดนี้ตามไปข้างในกันเลยค่ะ
ร้านศรีวัดเชิญชิมตั้งอยู่ริมถนนบริเวณฝั่งตรงข้ามซอยคูบอลสี่
ร้านนี้เนี่ยครับเขาเปิดมายาวนานถึงยี่สิบสองปีแล้วล่ะครับ
ซึ่งเมนูที่ทุกคนมาแล้วจะต้องสั่งเลยนั่นก็คือข้าวหมูแดงและหมูกรอบ
เพราะเขาเนี่ยมีทีเด็ดอยู่ตรงที่น้ำราดที่เข้มข้นอร่อยไม่เหมือนใคร
โดยเฉพาะหมูกรอบที่ขายดีดีถึงขั้นว่ามีเท่าไรเนี่ยก็ยังไม่พอขาย
ขายดิบขายดีขนาดนี้เขามีเคล็ดลับยังไงตามน้องใบตองไปคุยกับพี่สุวัสดิ์กันเลยครับ
สวัสดีค่ะเฮีย สวัสดีครับ
เฮียเขาว่ากันว่าหมูกรอบร้านเฮียเนี่ยกรอบนานเจ็ดถึงแปดชั่วโมงนี่จริงไหมคะ
จริงครับ นี่ ใช้ฝีมือในการทอด ใช้ฝีมือแล้วก็สูตรเฉพาะใช่ไหมคะ
งั้นขอถามนิดนึงเฮียเอาสูตรมาจากไหนอะ ตอนแรกเอามาจากพี่ชาย
ได้สูตรมาจากพี่ชายก่อน อ่าแล้วก็พัฒนาปรับปรุงสูตรไปเรื่อยๆจนเป็นของตัวเอง มาพัฒนา
ตอนนี้บอกเลยว่าอร่อยเด็ดแน่นอนนะคะขออนุญาตดูหน่อยได้ไหมว่าหมูกรอบของเฮียเนี่ยชิ้นใหญ่ขนาดไหน
โห ดูฟังเสียงความกรอบให้เฮียสับให้ฟังหน่อยได้ไหมว่าหมูกรอบของเฮียเนี่ยกรอบขนาดไหน
อ่าหมูกรอบสีวัดเชิญชิมจ้าจานนี้ขายยังไงคะเฮีย
จานนี้ก็ประมาณสองร้อย ขีดละเจ็ดสิบ สองร้อยบาทก็คือขีดละ เจ็ดสิบบาท จริงๆ นอกจากหมูกรอบที่เด็ดแล้ว
หมูแดงของเฮียก็เด็ดด้วย เหมือนกันไอ้ส่วนที่จะทำให้อร่อยจริงๆคือน้ำรา หมูแดงครับ
ดน้ำราดของเฮียเขาว่าใช้แบบส่วนผสมเป็นสิบสิบอย่างเลย ใช่ครับ
สิบสี่สิบห้าอย่าง สิบสี่สิบห้าอย่างเอาดีๆเฮียหนูขออนุญาตเลย
ขอดูเคล็ดลับในการทำหมูกรอบหน่อยได้ไหมเฮีย ขอลองหน่อยนะ ได้ครับ ได้
ดูสิว่าจะทำแล้วอร่อยเหมือนที่เฮียทำหรือเปล่าไปข้างในกันค่ะ ครับ
แต่ขอบอกกันก่อนเลยครับว่ากว่าจะได้หมูกรอบที่ใครๆต่างก็ต้องยกนิ้วให้
เรื่องของความกรอบของหนังหมูและเนื้อหมูที่นุ่มจนชุ่มชำ
ก็ต้องมีหลายขั้นตอนอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วขั้นตอนการทำ ตอนแรกการทำคือ
อันนี้จากล้างน้ำให้สะอาดแล้วนะฮะ เอามา แล้วก็มาเสียบ อุ้ย ใหญ่มาก อ๋อเหมือนค้ำไว้
ให้เขาตึงนะใช่ไหมพ่อ โอเค อ่าเรียบร้อยก็คือขึงเป็นอย่างนี้ ใช่
ส่เครื่องหมูอันนี้นะฮะเราเอามาแล้วเราต้องมากรีด
เราย่างแล้วน้ำมันพวกมันมันจะไหลเป็นทางแล้วลง อะใส่โอเคงั้นเราใส่เครื่องปรุง เลย
มีอะไรบ้างคะ อ่าซีอิ๊วผงปรุงรสนะคะใส่ไปจ้า ซีอิ๊วขาว ครับ
เกลือ ก็คือปรุงรสเป็นออกแบบว่าเค็มๆหน่อยใช่ไหมคะพ่อ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็เอานี่ชุบ ชุบลงไปเลยเหรอคะ
ก็คือเหมือนเอาไปหมัก กับซอสอย่างเงี้ยค่ะใช่ใช่
เพราะว่าถ้าบางคนเขาใช้รูปเอาอย่างนี้มันจะเข้าไม่เสมอ
อันนี้เราได้แล้วครับแล้วก็ห้อย หลังจากที่ผสมหมูสามชั้นกับเครื่องปรุงจนเข้ากันดีแล้ว
พี่สุวัสดิ์ก็จะนำหมูที่ได้มาย่าง โดยใช้ไฟแรงประมาณสามชั่วโมงครึ่ง
ซึ่งวิธีการเช็คหมูสามชั้นว่าได้ที่หรือยังพี่สุวัสดิ์เขาก็จะใช้มือลูบดูว่า
หนังหมูด้านพอไหมเมื่อได้ความด้านตามที่ต้องการแล้ว
ก็จะนำหมูสามชั้นลงไปทอดทันทีโดยใช้ไฟแรงเพื่อให้หนังหมูพอง
พอหนังสวยได้ที่จึงเบาไฟแล้วทอดต่ออีกประมาณห้านาที
เพื่อให้หมูกรอบนานจากนั้นนำหมูกรอบขึ้นมาพักไว้จนแห้ง
แล้วถึงจะนำไปสับเพื่อไม่ให้เนื้อหมูยุ่ยนั่นเองล่ะครับ
ก็คือเราได้เคล็ดลับในการทำหมูกรอบไปแล้วนะคะอีกหนึ่งสูตรเด็ดที่ทำให้หมูกรอบที่นี่อร่อย
คือน้ำราดของเขานั่นเองอ่าเริ่มเลยจ้า เริ่มแรกก็เป็นผงพะโล้
มีสามเกลอนะครับเม็ดผักชีมีจุนเจียวแล้วก็มีพริกไทย
จ้ะ ใส่หมดใส่งาเสร็จแล้วก็ใส่ถั่ว แล้วพอเสร็จแล้วแต่งสี
ได้แล้วทีนี้ก็ใส่แป้ง ค่ะหลังจากเคี่ยวไปหนึ่งชั่วโมงนะคะก็
เริ่มเติมแป้งเฮียบอกว่านี่คือเป็นแป้งฮ่องกงนะ
มันจะมีความละมุนกว่าแป้งมันทั่วไป น้ำมันงา
ใส่ลงไปเลยเพิ่มความหอม นี่ อันนี้คืออะไรคะ ใช่ครับ
หอมเจียวครับ หอมเจียวอ่าโรยหอมเจียวลงไปด้วย
แล้วก็ กระเทียมเจียวนี่คือใส่หลังจากที่ปิดไฟเรียบร้อยนะคะกระเทียมเจียว
เรียบร้อยค่ะสูตรน้ำราดที่ทำให้ร้านนี้แบบนอกจาก
หมูกรอบที่กรอบอร่อยนาน เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงก็คือน้ำราดสูตรพิเศษที่ใส่ส่วนผสมเยอะมากจนจำไม่ได้แบบนี้
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวได้เวลาใบตองขอไปชิมเลยละกันนะ

แต่ก่อนที่เราจะไปชิมกันพี่สุวัสดิ์ยังใจดีใจดี
สูตรเด็ดการทำหมูแดงให้อีกหนึ่งเมนู
วิธีการทำก็ง่ายเลยครับ
โดยที่ร้านจะใช้เนื้อหมูสันใน
นำไปหมักกับเครื่องเทศสูตรพิเศษของทางร้าน
ซึ่งก็จะคล้ายกับน้ำราดนั่นก็คือ

แล้วก็ใส่ผงปรุงรสซีอิ๊วขาวเกลือน้ำตาลสาย

และใส่สีผสมอาหารสีแดงส้มผสมให้เข้ากันอีกครั้ง
จากนั้นใส่กระเทียมหมักทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมง
เพื่อให้เครื่องปรุงเนี่ยซึมเข้าไปในเนื้อหมู
แล้วจึงนำหมูที่ได้ไปย่างอีกสี่สิบนาที
ก็จะได้หมูแดงชำเนื้อนุ่มแบบนี้แล้วล่ะครับ
เปิดเคล็ดลับกันไปทุกขั้นตอนขนาดนี้
ก็ชักสงสัยแล้วล่ะครับว่าจะอร่อยขนาดไหน

ไปชิมพร้อมกับแขกรับเชิญสุดพิเศษ

ที่จะมาช่วยพิสูจน์รสชาติของร้าน
เชิญชิมกันเลยครับ

ก่อนที่จะชิมเดี๋ยวหนูจะเล่าอะไรให้ฟัง
ของหนูเอง ขอเปลี่ยนจานเลยเอาไว้

เอางี้ดีกว่าให้พี่ตุ๊กชิมแล้วเดี๋ยวบอกรสชาติมา
ทางเราเนี่ยก็ขอว่าราดพริกลงไป กรอบนอกแต่ข้างในเนื้อมันนุ่ม
มันฉ่ำมันดึงแล้วมันอร่อยแล้วแบบ มันเคี้ยวสู้ฟัน มัน ตรงกรอบนี่คือกรอบ
เห็นภาพเลยส่วนนี้คือหมูแดง อร่อยอะน้ำราดอร่อยมากเลยอะ
อร่อยมากหมูแดงเขาอะชิ้นใหญ่มากแล้วก็คือมันน้อยแล้วพอมันแบบราดกับน้ำซอสสูตรของเขามันแบบ
เข้ากันอะน้ำราดของเขาอะมันจะมีความหอมหอมงาหอมแบบเครื่องปรุงต่างๆ
และไม่ได้หวานจัดนะจะกลมกล่อมอะ อะให้พี่ ตุ๊กกินไปก่อนแล้ว เดี๋ยวเราไปพูดคุยกัน จะหมด จานแล้ว เหรอ
เพราะว่าบอกเลยว่าเจ้าของร้านเรื่องราวกว่าจะมาถึงทุกวันนี้
คนต่อคิวยาวขนาดนี้มีที่มาที่ไปนะไม่ใช่ทำปั๊บแล้วปังปุ๊บเลย
ต้องมีแบบว่า เรื่องราวการแบบผ่านมรสุมดราม่ามามากมาย อืม
เดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของร้านกันไปค่ะ อิ่มอร่อยกับเมนูเด็ดประจำร้าน
ข้าวหมูแดงหมูกรอบสุวัสดิ์เชิญชิมกันไปแล้วก็ได้เวลาที่เราจะมาพูดคุยถึงเส้นทางของพี่สุวัสดิ์
ที่กว่าจะมีวันนี้ได้นะครับอดีตต้องสู้ชีวิตจากเด็กต่างจังหวัดที่เข้ามาอาศัยอยู่ในสลำ
มีสมบัติติดตัวแค่เสื้อผ้าชุดเดียว อะไรที่ทำให้เปิดร้านขายข้าวหมูแดงหมูกรอบขึ้นมาได้
ให้พี่สุวัสดิ์ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ กว่าเส้นทางที่จะมาประสบความสำเร็จเป็นเศรษฐีป้ายแดงเนี่ย
เมื่อก่อนบ้านของเฮียก็ยากจนมาก่อนแล้วก็เลยตัดสินใจเข้าเมืองกรุง
มาหางานทำตอนนั้นมาทำงานอะไรคะเฮีย เป็นเด็กล้างจานครับ
ภัตตาคารสวนกุหลาบเรียนจบปเจ็ดก็เข้ามาแล้วแต่งชุดนักเรียนเข้ามาเลย
มีเงินติดตัวมา ค่าแรงเป็นวันหรือ เป็น ไม่มี ถ้า จำไม่ผิดเดือนละสองร้อยบาท
เดือนละสองร้อยบาทอ่าแล้วผมมาสองร้อยเดือนละสองร้อยแต่มันมีตี๊บ
อาทิตย์หนึ่งจะมีติ๊บออกทีนึงติ๊บอาทิตย์หนึ่งก็ได้ประมาณสักสามสิบห้าสี่สิบบาท
เราก็เอาติ๊บเนี่ยใช้ส่วนในสองร้อยบาทเนี่ยผมก็ให้แม่
ที่พักเหรอคะ ก็สะดวกนะกินที่นั่นนอนที่นั่น ก็ที่นั่นนะฮะ ใช่ใช่ใช่
แต่นอนก็ตามสภาพเราเนอะเอาโต๊ะมาล้างล้างล้างแล้วก็เอาเสื่อมาปู
ที่กินข้าวเนี่ยเหรอ ใช่ใช่โต๊ะที่ที่ให้แขกกินอะ
พอถึงเวลาเลิกเขาก็จะเก็บโต๊ะมาไว้เราจะมีเสือของเราแล้วก็มีหมอนใบ
ร้านก็ยังมีพัดลมอยู่แล้วพัดลมแบบนี้แล้วก็นอนตรงพัดลม
อันเนี้ย ใช่ ใช่เพราะว่าผมเป็นเด็กล้างจานแขกเหลือกินหมูสะเต๊ะ แล้วตรงที่ที่ขายเนี่ย แหละ
เหลือไก่อะไรเนี่ยเรามาเราก็ไม่ทิ้งเราก็เก็บไว้เอาไว้กินเราได้
มันก็กินสมบูรณอ่ะนะไก่หมูอะไรอ่าซึ่งซึ่งตอนที่ผมอยู่บ้านนอก
ผมไม่มีสิทธิ์ที่จะกินไก่กินหมูนะเพราะไม่มีตังค์นะ เฮียก็ทำอยู่สามปีได้
ประมาณสามปี อ่าพี่ชายถีบซาเล้งขายอยู่ แล้วพี่ชายชวนออกไป
พูดง่ายจะขายซาเล้งอะ ก็คือพี่ชายเฮียถีบซาเล้งขายก๋วยเตี๋ยว
ใช่ ใช่ สี่พันบาท ก๋วยเตี๋ยวไก่ จ่ายค่าเซ้งรถเขาไหม
แล้วเราออกจากร้านแปลว่าเราจะไม่มีที่นอนแล้ว ใช่ครับ
พอมาถึงก็ต้องมาหาเช่าห้องสลัม
เช่าเท่าไหร่ ตอนนั้นรู้สึกจำไม่ผิดก็สามร้อยบาท
เดือนละสามร้อยบาท เขาเรียกสลัมเลย
จะเป็นห้องแถวเป็นไม้อะซึ่งปลูกแล้วก็ข้างล่างมันเป็นน้ำคำอะ
แล้วมันมียุง อะไร มีครับมีครับเวลาเราต้องเอาไอ้ไอ้เสื่อน้ำมันเห็นไหม
เสียน้ำมัน เพื่อจะไม่ให้ยุงมันขึ้นมา น้ำมันรู้จัก
แล้วเวลาเรานอนเขาก็เอาเสื่อปูอีกทีนึงแล้วก็เอามุ้งกาง อ๋อ
แล้วเวลาฝนตกมันเป็นสังกษีพอฝนตกมามันก็จะหยดลงมา
แล้วเราก็นอนข้างมันที่มันไม่หยด
ก็ถือว่าลำบากพอสมควร ลำบากเลยครับตื่นตีสี่มาต้องไปตลาด
เดินไปตลาดก็ร่วมๆกิโลแล้วก็เดินกลับมา
หิ้วกลับมาแล้วพอกลับมาห้าโมงเย็นกลับ
ต้องมานั่งล้างรถไปซื้อของไปซื้ออะไร
กว่าจะมาเตรียมของคนเดียวกว่าจะได้นอนก็สี่ทุ่ม
แล้วก็เนี่ยใช้ชีวิต วนไป แบบเนี้ยตีห้าออก
ตอนแรกผมขายก็คือขายที่เดิมของพี่ชายขาย

พนักงานก็เยอะเราก็จะไปเข้าไปขาย

ต้องมานั่งเก็บชามล้างชามแล้วก็ถีบไปขายต่อ
เหนื่อยมากเพราะผมคนเดียว

อ่าตอนนั้นเจ็ดหรือแปดพันบาทเนี่ยครับแปดพันบาท

ก็คิดดูได้วันหนึ่งกำไรร้อยบาท
บางวันบางวันที่ขายน้อยหน่อยก็เจ็ดสิบแปดสิบบาท

สิบวัน อ่าใช่ก็โดนงัดหมดเลย
มันก็ท้อเหมือนกันแต่ไม่รู้ทำไงได้

ก็คือขายขับซาเล้งขายก๋วยเตี๋ยวไก่ต่อไป ใช่
อีกประมาณสองปีได้ไหม อ่าผมขายได้ประมาณสองปีกว่า
ผมอายุแค่สิบเก้าผมก็ไปซื้อปิกอัพแล้ว
ก็ไปจอดตรงที่แถวเพชรบุรีตัดใหม่นะไอ้พวก
ตอนนั้นห้องอาหารพวกครับพวกบาร์มันเยอะ
จากขายชามเรากลางวันขายสามบาทไปขายห้าบาท

กะว่าไปขายให้ได้ค่าผ่อนรถก็ยังเอา
สักหน่อยก็ยังดีอ่าใช่ก็เลยไปขาย
ทีนี้พอไปขายเราก็มีไอเดียว่าทำห่อไว้เลย สามสี่สิบห่อ
พวกทำงานกลางคืนออกมาเอาเห็นผมมีห่อ

ว่ากำลังจะปลูกอยู่กำลังจะตีเสาเข็ม ผมก็เลยมาดู
เห็นก็ ใช่ใช่ คืออันนี้เลย แล้วตึกเนี้ยราคาเท่าไหร่
ตอนนั้นผมซื้อสี่ล้านห้า สี่ล้านห้าแล้วเฮียมีเงิน
ไม่เงินไม่พอหรอกครับแต่ผมซื้อไม่พอแล้วก็ไปยืมญาติญาติที่เขาเชื่อใจผม
ก็คนละนิดคนละหน่อยคนละแล้วก็เอามาซื้อ
ก็คือเหมือนไปยืมญาติ พี่ น้อง ต่างๆ ไม่ได้ไม่ได้กู้นะ อ่าใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ไม่กู้ไม่กู้
ตอนที่ผมมาซื้อเนี่ย ผมมีความคิดอยู่แล้วว่า
ผมเห็นพี่ชายผมอะเขาไปได้สูตรข้าวหมูแดงมา
ผมก็ลองไปชิมดูเออมันอร่อยดีมันเข้าท่า

เซนก็ดีเนาะเนี่ยวันแรกที่ทำข้าวหมูกรอบมาขายอะเป็นยังไงคะ?

ช่วงแรกคือใช้หมูแบบกี่กิโลได้คะ?

ในช่วงแรก ๆที่มาเปิดอะแล้วก็ขายก๋วยเตี๋ยวคู่ไปด้วย ขายข้าวหมูกรอบหมูแดงไปด้วย จนตอนนี้บอกว่าเฮียนับหมูไม่ไหวแล้วอะเริ่ม ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
จากแบบสามแผ่น แผ่นละ สามโลสี่ โล ตอนนี้คือหมูไม่รู้กี่สิบแผ่นละ ใช่ ใช่ ใช่ ใช่ใช่มันมาโป้งเลย
ตอนที่มีโซเชียลก็ประมาณ สี่ห้า ปีหลังเนี่ย จุดเปลี่ยนที่ทำให้ร้านแบบคนรู้จักเยอะขึ้น
คือสี่ห้าปีหลังนี่เองเหรอคะเฮีย เออช่วงก่อนก็เยอะเหมือนกันนะแต่มันไม่ได้เยอะแบบระดับนี้ ก็คือเฮียขายดีตั้งแต่นั่นแหละวันที่ซื้อ
สามารถปลดหนี้ที่ซื้อตึกเนี่ยสี่ล้านห้าได้ตอนไหนคะ?

ไม่ถึงสิบปีก็ได้ก็คืนญาติไม่เสียดอกเบี้ย ก็ได้มาก็คืนเข้าไป
เคล็ดลับความสำเร็จของเฮียคือแบบขยันประหยัดแล้วก็อดออมเส้นทางชีวิตของเฮียก็มาจากเด็กต่าง

จังหวัดเข้ามาอยู่ในเมือง แล้วก็อยู่ใน
สลัมจนประสบความสำเร็จทุกวันนี้อยากจะให้เฮียเนี่ยแชร์มุมมอง

ยันแล้วนะแล้วก็ต้องขยันแล้วก็อดทนนะฮะแล้วก็จะสำเร็จมากน้อย

เอ่อร้านผมศรีวัดเชิญชิมครับ

วันนี้ขอบคุณเฮีย มากๆนะคะครับ สวัสดีครับ